ส่วนเรื่องราวของความทุกข์และเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้

คลิปในโลกออนไลน์นะคะเวลามีการขับรถเนี่ยนะคะจะต้องระมัดระวังแน่นอนแหละ

แต่มีกรณีหนึ่งนะคะที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์
ปรากฏว่าคนเมาเนี่ยไม่ขับคุณผู้ชม

แล้วก็มีหลายคนนะคะวิพากษ์วิจารณ์กรณีนี้ว่าถูกหรือผิดอย่างไร
เอาเป็นว่าไปดูคลิปกันก่อนดีกว่าไปดูกันเลยครับ ดันรถกลับครับ
มันมืดเลยไม่ได้ดู มันมืด
ขวาไปเลย
เอ๊ะเอ๊ะนี่มีแท็กติกนี่นะ
ถูกคุณเป็นช่องว่างของกฎหมายหรือเปล่าแบบนี้

ผ่านด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง

ในคลิปก็จะเห็นว่ามีวัยรุ่นกลุ่มนึงนะคะ
กำลังเข็นรถกันหัวเราะคิกคัก

ซึ่งโลกออนไลน์ก็ได้ดูภาพนี้ได้ดูคลิปนี้
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะว่า

บางคนก็บอกว่าไม่ผิดนะคะ
เพราะว่าคนเมาไม่ได้ขับรถ

ถ้าไม่ผิดก็ต้องเข็นกลับให้ถึงบ้าน
ต้องดูนะว่าเข็นไปเนี่ยจะถึงบ้านหรือเปล่า

เป็นอย่างไรผิดหรือไม่
จะมีมาตรการอย่างไรต้องคุยกัน

หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ออกมาเหมือนกันนะครับว่า
ตกลงว่าถ้ามาเข็นแบบนี้
แล้วก็ถือว่าเป็นการเลี่ยงกฎหมายหรือเปล่า

ดังนั้นเราสอบถามทางด้านของตำรวจดีกว่า

ตอนนี้นะคะเราจะพูดคุยกับทางด้าน
การแบบนี้ในพื้นที่อื่นหรือในกรุงเทพก็ตามเนี่ย
เป็นคลิปอะไรนะผมพอดีผมไม่ได้ดูเลยมัวแต่ทำงาน
ครับพอดีมีคลิปของคนเมาฮะคนเมาแล้ว

แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่ขับก็ได้เข็นเอา

แล้วก็เข็นรถผ่านด่านตรวจแบบหน้าตาเฉย
ก่อนหน้าเขาขับมาขับมาแต่ว่าเราไม่เห็นหรอกว่าเขาขับมาจากไหนครับท่าน
เข็นตรงด่านเนี่ยแหละครับ อย่างนี้นะมันข้อเท็จจริงมันปรากฏได้ ว่าเขาเข็นมาตั้งแต่ ต้นทางหรือเปล่า ถ้าไม่เข็นมาต้นทาง ครับ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็วินิจฉัยตามข้อที่จริงแล้วเนี่ยคุณต้องขับมา

เมื่อคุณขับมาเนี่ยนะแม้แต่คุณจะหยุดและเข็นเนี่ย
แต่ถ้าตรวจพบแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดคุณเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คุณก็ขับรถในขณะมืนเมาสุราเหมือนกัน
ขับมาแล้วไงอายุความมันยังมีอยู่ไง

เป็นผมผมก็ผมก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาล่ะแล้วก็ ดำเนินคดี ครับ อ๋อ ครับ
ถ้าถ้าผมถามทั้งสามท่านเนี่ย อยู่ๆเนี่ยนะฮะ เขาจะเข็นรถมาตลอดทางเลยเป็นไปได้ไหมฮะ เออก็ ไม่ได้ ก็ เป็น ไปยากนะคะแบบนี้
ด่านมาทำเป็นอะไรนะ เหมือนหัวหมอเหรอฮะ หัวหมอหรือเปล่า บอกว่าเมาไม่
ขับเข็นกลับก็ได้มาบอกแบบนี้
คุณก่อนหน้าคุณขับมาน่ะ ไม่หมดไง เพราะฉะนั้น ค่ะ แปลว่ากรณีแบบนี้
จับเลยผมจับดำเนินคดีเลย ตำรวจดำเนินการได้เต็มที่

ก็ปรับเหมือนปกติเหมือนคนเมาแล้วขับเลยใช่ไหมครับ?

ตำรวจเขาก็ได้แต่เหลียวมองไงท่าน
ได้แต่หันไปมองจะทำยังไงดีทีนี้
จะเป็นการสั่งการยังไงดีครับว่า

ฮะถ้าเจอขับเลยอะ ค่ะ คือ ครับ

คือตามกฎหมายนี่ระบุอย่างไรบ้างคะว่า
เมาไม่ขับเนี่ยหมายความว่าจะต้องเป็นลักษณะของ

รถแบบนี้ก็ผิดด้วยเหมือนกันยังไงคะ?

เพราะกฎหมายมันองค์ประกอบของความผิดชัดเจน
หนึ่งต้องต้องเมาแล้วสองขับ

ก่อนหน้าที่จะมาหยุดรถและเข็นรถเนี่ย

แล้วฆ่าปั๊บไม่ได้จับได้ทันทีใช่ไหมฮะ

ครับ ก็ออกหมายจับจับกลุ่ม
อย่างนี้ต้องจับดำเนินคดี

ผมมองว่ากรณีเช่นนี้

ที่ที่นู่นฮะที่อันนี้มันคนละเคสกับที่
เมื่อประมาณเดือนกันยาจำได้ไหม อ่า

ครับ นะฮะตำรวจจับ

ก็ถือว่าเป็นเคสแรกเลยขี่จักรยานโดนจับด้วยเหรอ?

ท่านอายการก็รวบรวมหลักฐานสั่งฟ้อง

ความผิดตามพระยัติจราจรทางบกอะ
มาตราแปดสิบสี่เนี่ยมันไม่บังคับให้จักรยานเข้าอยู่ในมาตรา
ก็คือไม่มีระบุไว้ว่า

ค่ะท่าน ศาลท่านก็ยกฟ้องไงฮะ
อันนั้นเป็นคนละกรณีนะครับ

รถยนต์รถจักรยานยนต์นะฮะ

บทบัญญัติมีลงโทษอย่างที่ผมกราบเรียนแล้วหนึ่งปี

พันสองหมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก่อนหน้านี้คุณก็ขับมาใช่ไหมล่ะ

คุณเข็นรถมาจากที่คุณกินเหล้าหรือเปล่า ครับ

เขาบอกว่าก็ตำรวจไม่ได้เห็นซึ่งหน้านี่ฮะท่าน

พระอาทิตย์ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกใช่ไหมฮะ ตกทางทิศตะวันตกคุณจะมาบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกได้ไหม เข้าใจค่ะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะก็คงต้องตรวจสอบความจริง

และสำหรับมาตรการในการดูแล
แล้วก็กวดขันจราจรในช่วงปีใหม่นี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน?
พอดีผมมีภารกิจอยู่พอดีเลยนะฮะ
ที่สุดแล้วกัน นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ ได้ครับ
ท่านอยู่ในบ้านช่องห้องหออะไรท่านไม่ต้องกลัวแล้ว

ของอะไรทำนองนี้เราก็ดำเนินกันไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ขับไง ครับ นะครับ
ผมก็ให้กำลังใจตำรวจด้วยนะครับช่วงปีใหม่นี้ไม่ได้หยุดกันเลยนะฮะ
แต่ว่าประชาชนให้กำลังใจนะครับ

เพราะตอนแรกเราก็จะสัมภาษณ์ท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เข้าประชุมเหมือนกันแสดงว่าตอนนี้ตำรวจคงเข้าประชุมพร้อมกัน
เพื่อเตรียมการในการดูแลความปลอดภัยปีใหม่
ถูกต้องคุณยิ่งช่วงใกล้ปีใหม่นี้ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่

เมื่อสักครู่ท่านย้ำแล้วนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ผิดแน่นอน
แล้วก็ตำรวจสามารถดำเนินคดีได้ตามกฎหมาย
เพราะว่าคงไม่ใช่เป็นการเข็นรถมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่จอดรถ
แต่ว่ามาเข็นเมื่อเห็นด่านตรวจแบบนี้ถือว่า ผิดนะคะ หรือ
หรือไม่ถ้าคุณผ่านด่านไปแล้วและคุณก็ขึ้นขับ
เดี๋ยวเขาก็วอลไปด่านหน้าก็โดนตรวจอยู่ดี
ลืมว่าหลายพื้นที่ก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ

หลักฐานมันมีความจริงมันพิสูจน์นะฮะ
ตำรวจก็บอกว่าอย่าลองของแบบนี้เลย
ที่ทำงานไปที่ตั้งด่านตรวจไปเพราะว่าความปลอดภัยของท่านเป็นห่วงนะครับ